สิ่งหนึ่งที่เราคุยกันมาตลอดนั่นก็คือ
เราลืมคนที่เขาไปช่วยกันไม่ได้
ทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับ

เสียสละชีวิตของตัวเอง

วันนี้เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของจ่าแซมจ่าเอกสมานกุนันที่บ้านเกิด
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นคืนวันที่ห้านะครับ
เป็นวันที่ห้าแล้วนะฮะวันนี้มีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศงานสวดศพของจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
ฮีโร่แห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
ก็มีงานอยู่ที่วัดบ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
วันนี้มีทั้งราชการมีประชาชนมีภาคเอกชน
มีผู้ที่เดินทางมาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายกันเป็นจำนวนมากนะครับ
นำพวงหลีด แล้วก็มาร่วมทำบุญในงานสวดพระอภิษฐรรมศพของจ่าแซมด้วย
เมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมามีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ซึ่งอยู่ในพระราชานุเคราะห์เป็นคืนที่ห้า
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
นายวิชัยกูนันบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก
เพราะว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูงมีความมุ่งมั่น
หากคิดจะทำอะไรแล้วจะต้องทำให้สำเร็จ
โดยเฉพาะความภาคภูมิใจในตัวลูกชาย
ที่เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ไปช่วยเหลือเด็กทีมหมูป่า
แล้วก็โค้ชที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ซึ่งภารกิจนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ทำให้เกิดความดีใจกับครอบครัวของเด็ก
แล้วก็โค้ชเอกด้วยที่ทุกคนปลอดภัย
และได้กลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และญาติพี่น้องอีกครั้ง
ลูกคนนี้เป็นคนที่ ใจเข้มแข็งมาก

ความคิดความอ่านดีมาก
จะทำอะไรต้องทำให้ได้

กระทั่งชีวิตเจ้าของยังกล้า
แลกกับน้องทั้งสิบสามคนเลยครับ
ภูมิใจที่ลูกชาย ได้ทำภารกิจช่วยน้องออกมาหมด ทุก
คน เขาบอกว่าเขาเสร็จภาระแล้ว ครับ
ส่วนน้าชายของจ่าแซมนะคะนายอเนกหงชั้นก็บอกว่า
พอรู้ข่าวการเสียชีวิตของจ่าแซมตกใจ
แล้วก็เสียใจมากนะคะรีบขับรถมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

คุณน้าบอกว่าจ่าแซมเป็นคนเสียสละ
ตั้งใจจะช่วยเด็กและโค้ชออกมาจากถ้ำให้สำเร็จ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลานแซมไม่ต้องเป็นห่วง
ทุกคนปลอดภัยแล้วค่ะ
ดีใจนะครับที่เขาออกมาด้วยความปลอดภัย
สมอย่างความตั้งใจของจ่าแซม
จ่าแซมเขา ตั้งใจมีความตั้งใจมากเลยนะ
เขาวันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะเขายังไลน์ไปหาผม
ผมอยู่ที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
เขาบอกว่าวันนี้ เขาจะช่วยเด็กออกมาให้ได้
ถ้าน้ำลดลงไปเขาบอกว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนัก

ตอนนี้ พวก เพื่อนร่วมงาน
เขาได้ ช่วยเหลือน้องออกมาจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอให้จ่าแซมได้สบายใจเลย นะครับ
จ่าแซมรู้สึกจะคงจะวิญญาณของจ่าแซมคงจะคงจะนอนหลับ นอนกันตาหลับนะครับ
ที่น้องๆเขาได้ออกมาจากถ้ำด้วยความปลอดภัย
อย่างที่เรานำเสนอข่าวไปว่าจ่าแซมเป็นคนแข็งแรง

เราก็ได้ไปคุยกับรุ่นน้องนักกีฬาไตรกีฬานะคะชื่อว่านายุทธการมาตราช
ก็บอกว่าจ๋าแซมเป็นครูคนแรกค่ะที่สอนเขาเล่นไตรกีฬา
สูญเสียจาแซมอย่างไม่มีวันกลับถือเป็นการสูญเสียบุคลากรสำคัญ
แซมเป็นคนนิสัยดีมากนะคะน่ารักเป็นที่รักของทุกคน
ที่สำคัญถ้ามีโอกาสจะช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเป็นประจำ
ก็รู้สึกเสียใจมากที่ต้องสูญเสียจ่าแซมไปค่ะ
เป็นนิสัยของพี่แซมส่วนตัวอยู่แล้วที่
มีอะไรพี่แซมจะช่วยตลอดไม่เคย
ถ้าจะพูดถึงบุคคลที่เสียใจที่สุด
จากคุณพ่อคุณแม่ของจ่าแซมแล้วก็คงเป็นท่านนี้แหละครับ

บอกว่าเออไม่ได้ดำน้ำมานานก็อย่าเพิ่งดำน้ำเลยนะ

คุณวริพรบอกว่าภูมิใจมาก
กับสิ่งที่สามีได้ทำไปนะครับ

หลังจากรักษาตัวหายเป็นปกติแล้ว
ก็ขอให้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้แข็งแรง

ที่เด็กเคยบอกว่าอยากเป็นนักกีฬาที่ดี

ที่เขาตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อมกีฬาด้วยความตั้งใจ

ถ้วยรางวัลแล้วก็เหรียญรางวัลมาเป็นจำนวนมาก
เขาเป็นหลาย ๆ อย่างเขาเล่นหลาย ๆ อย่าง แล้วแต่แต่ละอย่างก็คือจะ ได้ รางวัลตลอด เพราะว่าอะไรเขาฝึกหนัก เขาซ้อมหนัก

ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะตื่นนอนแต่เช้าตีสี่
ตีห้าเพื่อที่จะไปรอปั่นปั่นว่าสามสี่ชั่วโมง